ตามกันมาอยู่สองเรื่องหลักก็คือตามหาศพของเสียโกศลที่ก็ยังไม่เจอไปเจอกระโหลกศีรษะมนุษย์ที่คนหาปลาลากอวนติดมายังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ผู้ต้องหาออกไหมจับไปแปดคนตามมาสามเดือนยังจับไม่ได้สักที
เมื่อวานนี้แปดคนนี้ไปมอบตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยก็ถูกแจ้งหลายข้อหานัก

แต่ว่าภรรยาและครอบครัวของเสียโกศลบอกว่า
กังวลกลัวผู้ต้องหากลุ่มนี้จะได้รับการประกันตัวออกมา
กังวลเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัวด้วยนะคะ
คือภรรยาของเสียโกศลถึงขั้นกลับบ้านไปอยู่นครสวรรค
กล้าอยู่ในพื้นที่สุราธานีแต่นี่กลับมาแล้ว
จะมายื่นเรื่องเพื่อคัดค้านการประกันตัว
นางจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ภรรยาของนายโกศลเรืองดุกนะคะหรือเสียโกศลนะคะที่เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปที่สพชายาไปยื่นหนังสือคัดค้านการประกันตัว

เธอก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยดูเหมือนว่าที่หนีกันไปสามเดือนเนี่ย
คงจะเหมือนกับว่าตั้งหลักกันปรึกษาทนายความกันมาแล้ว
เหมือนกับเขามั่นใจว่าเขาจะสู้คดีได้
เธอบอกว่าเธอก็พยายามตามหาร่างของสามีด้วยความเหนื่อยยาก
ถ้าจะปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเนี่ยนะเธอบอกเลยว่าผู้ต้องหาทั้งแปดคนนี้
ถ้าปฏิเสธข้อหาแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้ทำ
แล้วหนีทำไมอะ หนีทำไมตั้งแต่แรกหนีทำไมตั้งสามเดือน
เธอก็เลยกังวลว่าผู้ต้องหาจะได้รับการประกันตัวแล้วหนีหายไปเลยนะคะ
ก็ตอนที่ไปร้องกองปราบอยากจะให้กองปราบรับคดีนี้เนี่ย
เธอก็ไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะกลับมามอบตัวที่สพชายาที่สุราธานี
คือเธอเองก็อยากจะให้กองปราบทำคดีให้เพราะเธอกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยอะค่ะ
ก็อยากได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเก้าสิบสองวันที่เราตามหาศพพวกเราเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยมากแล้วก็
คือถ้าว่าคุณอะไม่ได้ทำคุณไม่มีความจำเป็นต้องหนีตั้งแต่วันแรก วันนี้เราก็เราก็ก็ก็ความคิดของเราเปลี่ยน
ไม่ได้ค่ะกังวลกลัวแบบว่าเขาจะโดนแบบว่าขอประกันตัวแล้วก็
ปล่อย เพราะว่าถ้าถ้าเท่ากับปล่อยก็แปลว่าเราไม่รู้ว่าถ้าว่าปล่อยไปแล้วอะจะจับได้ไหมเพราะว่าเก้าสองเก้าสิบสองวันออกหมายจับ
ยังจับไม่ได้เลยเมื่อวันนี้มามอบตัวแล้วอยากคัดค้านไม่ให้ปล่อยค่ะ
ชี้ชัดว่าเขาไม่ได้ทำจริงแล้วค่อยปล่อยก็ได้

มาสุราชเหมือนเดิมหนูก็ต้องกลับมาอยู่จุดเดิม
ไม่มีความปลอดภัยเหมือนเดิมกลับมาเสี่ยงตายเหมือนเดิม คือเราเราเรารู้สึกว่ามันมันมันมีอะไรแอบแฝงกับคดีของ
ก็เดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
และทีมพนักงานสอบสวนสพชัยยา
คือได้มีการกำชับให้ทีมพนักงานสอบสวน
สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งแปดคนให้ละเอียดให้รอบครอบมากที่สุดค่ะ
แล้วก็มีการตั้งทีมเจ้าหน้าที่
จัดลำดับความสำคัญในการสอบปากคำผู้ต้องหา
ว่าต้องสอบปากคำใครก่อนใครหลัง
แยกสอบผู้ต้องหาทุกคนนะคะคือแยกเป็นรายบุคคลแยกออกจากกันนะคะ
แล้วเรียงลำดับให้ดีว่าจะสอบปากคำใครก่อน
จากการสอบปากคำล่าสุดตำรวจบอกว่าสอบปากคำไปสองคนค่ะ
นายสุรัตน์เสวตสินผู้สั่งการ
คนที่เคลื่อนย้ายศพเสียโกศล
คือเอาศพที่ฝังไปโยนทะเลค่ะคือสอบไปแล้วสองคน
ทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องไล่สอบผู้ต้องหาที่เหลือ
ครบทั้งแปดคนแต่คาดว่าจะเสร็จในคืนนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะรวบรวมสำนวนหลักฐานทั้งหมดส่งอายการ
ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ตำรวจจะส่งสำนวนให้อายการนะคะ
พลตำรวจรีนันทเดชจะเป็นคนตรวจสอบเอง
ตรวจสอบสำนวนทั้งหมดด้วยตัวเอง
เพื่อให้มั่นใจว่าหลักฐานทั้งหมดมันครบถ้วนสมบูรณ์
พยานหลักฐานที่มีอยู่มั่นใจครับมั่นใจไหม
ไม่ว่าผู้ต้องหาจะให้การยังไงก็แล้วแต่นะครับ

ฝ่ายสืบสวนของเราก็รวบรวมพยานหลักฐานอย่างดีที่สุด
ตำรวจยังไม่เจอศพเนี่ยมันทำให้การเก็บรวบรวมหลักฐานเนี่ยมันพอเอาผิดได้ไหมครับว่านิติ
วิทยาศาสตร์ไปถึง ได้ครับได้ครับเพราะ มีหลักฐานยืน
ยันการเสียชีวิต มีหลักฐานยืนยันการเสียชีวิต
ทางกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทางทางการแพทย์ไม่ให้ประกัน
เหตุรุนแรงขนาดนี้ ให้ประกันก็แย่แล้ว
ครับ ไม่ให้ ได้มีการติดต่อจะประกันตัวอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ

แต่แต่มีมติกันแล้วในคณะทำงานไม่ให้ครับ ให้ก็แย่ครับ
คดีอย่างนี้ไม่รู้จะอยู่ในสังคมกันยังไงครับ
คุณผู้ชมคะที่สพชายาเนี่ยค่ะคือผู้ต้องหาทั้งหมด
ยังอยู่ในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อตอนบ่ายญาติพี่น้องคนในครอบครัวของผู้ต้องหา
เขาก็มาเยี่ยมกันก็มากันอย่างต่อเนื่องเลย
ทีมข่าวก็เลยขอไปคุยกับญาติของเสียสุรัตน์หน่อย
ก็บอกว่าหลังรู้ว่าเสียสุรัตน์พร้อมลูกน้องมามอบตัวเนี่ยนะ
เขาก็เลยมาเยี่ยมกันการมาเยี่ยมก็คุยกันผ่านลูกกรง
ห้องควบคุมตัวค่ะญาติของนายสุรัตน์บอก
ไม่คิดมากไม่กังวลคงจะได้กำลังใจดี
เธอบอกว่าเชื่อว่าไม่นานเสียสุรัตน์จะได้กลับบ้าน
ญาติบอกว่าเชื่อว่าเสียสุรัตน์ไม่ได้เป็นคนทำค่ะ
ชื่นค่ะ แล้วเขาเป็นคนดีนี่คะก็ช่วยเหลือหมดหมู่
เยอะค่ะชื่อไหมว่าศาสตร์จะให้ประกันตัวค่ะ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยขอคุยกับภรรยาของเสียโกศลอีกรอบหนึ่ง
เธอก็เลยบอกว่าคือวันนี้เนี่ยนะที่เดินทางมายื่นหนังสือ
ขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เพราะเธอกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยจริงนะ
ถ้าครั้งนี้เสียสุรัตน์กับพวกได้ประกันตัวออกมา
เธอโอ้โหกังวลเลย

รวมถึงชาวบ้านคนอื่นที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจ

จนถึงตอนนี้ศพสามีเธอก็ยังหาไม่เจอ

โอ้โหอีกฝ่ายจะทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เธอก็หวังว่าศาลจะเห็นใจนะคะ
เรื่องของการยื่นคัดค้านการประกันตัวเอาไว้เนี่ยค่ะ
ตอนนี้เธอใช้ชีวิตแบบหลบซ่อน
กลัวอิทธิพลของอีกฝ่ายหนึ่งทั้ง
ที่ครอบครัวเธอเป็นฝ่ายสูญเสียนะคะ
ส่วนเรื่องการตามหาศพสามีของเธอค่ะ
ยืนยันว่าจะตามหาศพของสามีต่อไป
แม้ว่าความหวังมันจะน้อยลงไปทุกทีค่ะ
ถ้าว่าเขาทำจริงเขาก็ต้องมาทำร้ายหลักฐาน
เหมือนเราจะพยายามหาเขาก็พยายามทำร้าย
มันก็มันเสียเวลาเราด้วยค่ะ

เหมือนเราก็เอียงหูฟังตลอดว่าเออมันมีแนวโน้มเป็นไปได้ไหม

ถ้าตรวจแล้วเออเป็นแฟนเราจริง
เราก็จะพาลูกน้องเราไปดำจุดนั้นอีกเหมือนกัน

เกี่ยวกับเรื่องของการตามหาศพของเสียโกศลนะคะ

ที่มีชาวประมงลากอวนแล้วติดมาเนี่ยนะ

ก็อาจจะเป็นกระโหลกของสามีเธอก็ได้นะ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้ชัดเจน

ตกลงแล้วใช่หรือไม่ใช่
แล้วมันมีอีกประเด็นนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดติดต่อหาเธอ แล้วบอกที่ซ่อนศพของเสี่ยโกศล บอกว่าคนร้ายเนี่ยอำพรางเอาไว้อืม
เธอก็ให้ญาติญาติช่วยกันออกตามหา
ตามที่ร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอก
บอกว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เธอตามหามันก็มีจุดบางจุด
ใกล้เคียงกับจุดที่ร่างทรงบอกจริง
ซึ่งเธอก็แปลกใจเหมือนกันว่าเออมันก็ตรงกันนะ
ซึ่งจุดตรงนั้นเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เจอหลักฐานชิ้นสำคัญ
พยายามจะจะขึ้นไปดูนั่นแหละแต่ว่ามันมันติดเขตบ้านคน
แล้วก็ลักษณะเหมือนเขามีคนเฝ้าอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นอะเราไป

ไม่กล้าขึ้นไปเขาก็มองจับตามองเราอะไรอย่างเงี้ยลองติดต่อกับทางทางญาติแฟนเดี๋ยวลองให้ออกไปดู
แต่ว่าทางตัวหนูเองหนูออกไปไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยว
มันก็ไม่ปลอดภัยกับตัวเราเอง
ก็บอกว่าจุดที่ร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอกเนี่ยค่ะ
เขาก็เคยคิดจะไปหาอยู่หลายรอบเหมือนกันนะ

จุดที่บอกมันเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ส่วนเรื่องที่วันนี้ครอบครัวไปยื่นหนังสือคัดค้างการประกันตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
พี่ชายของเสียโกศลก็พูดตรงกับภรรยาของเสียโกศล
เขาก็กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ก็ได้แต่หวังว่ากฎหมายจะเอาผิดผู้ต้องหาทุกคน
แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ต้องหาทั้งแปดคนได้รับการประกันตัวค่ะ

ก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นก็คิดว่าดีขึ้นนะแต่ว่า ยังเขาไม่ให้ประกันตัวอะไรก่อน ครั้งนี้ผมคิดว่านะ

ยกฟ้องทุกเรื่องทุกอย่างตลอดมา
คือการตามหาเสียโกศลตลอดเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ย
ทางภรรยาแล้วก็ญาติญาติจะมุ่งเน้นไปทางทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ

ร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ที่ติดต่อมายังภรรยายังญาติเสียโกศลบอกว่า
อยู่แถวขนำแถวต้นปามติดกับคลองเนี่ย

นี่คือร่างทรงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
คือถ้าย้อนไปเนี่ยต้องไปนู่นเลยครับ

เขาเคยโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นมาเพราะว่า
ชี้จุดที่คดีผออ้อยถูกอุ้มฆ่าที่จังหวัดอุบลรัชธานีเอาไว้ถูกนะฮะ

ชื่อจริงคือดรสุทัศน์ชัยกรมไทยสงฆ์
เป็นอดีตข้าราชการครูนะครับ
ดรสุทัศน์ชัยเนี่ยนะบอกกับเรานะครับบอกว่า
พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอกผ่านร่างทรงของเขา
บอกว่าร่างของเสียโกศลถูกฝังดินอยู่ใกล้คลองน้ำฝั่งตะวันตก
ในคลองเนี่ยลักษณะตรงนั้นมีต้นปามใหญ่ ใหญ่กว่าล้อรถอีก
ร่างของเสียโกศลอยู่ทางตะวันตกของต้นปามห่างประมาณเจ็ดเก้า ทิศใต้ของต้นปาม
มีต้นไม้สีดำขนาดต้นมะพร้าวอยู่ด้วยคนร้ายเนี่ยแบกร่างเสียโกศลผ่านคลอง
แล้วก็เอามาฝังเอาไว้แถวนี้
มันจะเอาศพไปลงทะเล แต่มันย้อนคืน ย้อนคืนกลับมาก็คืออยู่ในส่วนที่เป็นโค้งนะครับ
โค้งโค้งนะพี่พี่รัตนะโค้งนะบอกทุกคนเลยโค้ง
โค้งแล้วก็โค้งนั้นมันจะมีต้นปาล์มอยู่
ทิศตะวันตกโค้งครับ คือผมการันตีว่าศพเสียโกศลเนี่ยครับ
อยู่ทิศตะวันตกคลอง นะครับ มีต้นปาล์ม
ตะวันตกต้นปาล์ม ครับ ทิศตะวันตกคลองนี่หมาย ถึงว่าไม่ได้อยู่ในคลอง

ไม่ได้อยู่ในน้ำถูกฝังได้ไหม

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะแต่ว่าถ้าตามที่คุณสุทัศน์ชัยเขาบอกเนี่ย
ก็คือไม่ได้อยู่ในทะเล ถูกฝังเอาไว้ก็จะย้อนไปที่พยานที่เคยบอกว่าฝัง

ใช่ค่ะแล้วก็บางข้อมูลก็บอกว่าหรือว่าเขาให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
ได้หาไม่เจอสักทีก็อ้างว่าไปทิ้งทะเลอะไรแบบนี้